คนเขาก็ไปแชร์กันคือตู้ที่จำหน่ายธนบัตรจำหน่ายบัตรโดยสารแบบใหม่
คือตอนนี้มันรับเหรียญสองบาทได้แล้ว
แต่คนก็บอกว่าเฮ้ยนี่รับเหรียญสองบาท
ทำไมไม่ให้มีตู้ที่รับแบงค์ได้ล่ะหยอดธนบัตรได้
เดี๋ยวภายในปลายปีนี้จะติดตั้งตู้จำหน่ายบัตรโดยสาร
ที่รับธนบัตรให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ปัญหาปมประเด็นดราม่านี้มันเกิดจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ค่ะ
ก็ดูทันสมัยดีนะมีหน้าจอสัมผัส
รับเหรียญสองบาทได้เพราะว่าเดิมทีคุณมันได้แค่เหรียญบาท
ไอ้สิ่งที่มันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยคือทำไมทำไม
แบงค์ไม่ได้ภาพนี้คนแชร์ต่อกันเยอะ
วันนี้แอร์พอร์ตลิงค์เป็นอะไร

ถ้าเครื่องพี่รับแบงค์ได้รถไฟพี่จะถล่มเหรอครับ

คนก็ทักท้วงบอกว่าจริงอะ
แต่บางคนก็บอกว่าใช่มันมีก็จริงนั่นแหละ
แต่ว่ามันมีไม่พอมีอยู่น้อยเกินไป
ก็เลยมีการถ่ายรูปมายืนยันว่า
บางเครื่องมันก็ทำงานไม่ได้มันเจ๊งอะค่ะมันบกพร่องอะค่ะ

ท รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม สองร้อย ตู้ แล้วเดี๋ยวจะติดตั้งตู้จำหน่ายตั๋วแบบที่รับแบงค์เนี่ยเพิ่มอีก ห้าสิบ ตู้ จากเดิมทุกวันนี้
มีแค่สามสิบเจ็ดตู้ไงมันไม่พอคนมันเยอะไง
ใช่ไม่ใช่แค่รับแบงค์อย่างเดียวค่ะ
ตามระบบชำระเงินของแต่ละธนาคาร
อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารที่จะเดินทาง
เดี๋ยวจะติดตั้งตามสถานีต่าง

คือเขาเปลี่ยนมาแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายน

เดี๋ยวหลังจากนี้จะขยายจนครบทุกสถานี

พฤศจิกายนนี้ปีหกหนึ่งนะ
ขอระยะเวลาในการดำเนินการหน่อย
เดือนนี้เดือนอะไรแล้วกันยายน

อยากให้มีเหมือนกันทุกสถานีทุกสาย

สีชมพูสีเหลืองกำลังสร้างสีส้มก็กำลังสร้างนะจะได้มีแบบเพียงพอ